แต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องของสถิติ

เรื่องภาพรวมใหญ่เนี่ยนะคุณผู้ชม
เราจะนึกถึงสำนักงานสถิติแห่งชาติ

เขามีบทบาทมีภารกิจอะไร
และมีการสำรวจสัมมโนอะไรบ้าง
วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณวันเพ็ญภูลวงผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ
พูดคุยกันท่านอยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ อ ครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เหมือนว่าเราเคยพบกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ในการที่พูดคุยกันครั้งก่อนเรื่องของสำนักงานสถิติแห่งชาติเหมือนกัน
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้ท่านผอพูดถึงภารกิจบทบาทหน้าที่ของสำนักงานสถิติหน่อย
เผื่อว่าหลายท่านอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติม
รวมไปถึงอะไรคือการสำรวจอะไรคือการสัมมโนเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะเรามีบทบาทภารกิจหลักๆอยู่สามด้านด้วยกัน
ก็คือการผลิตข้อมูลนะคะ การผลิตเราทำโดยวิธีใดก็คือการสำรวจและการสำมะโนนะคะ
แล้วก็เรามีการบริการข้อมูลที่เราผลิตมา รวมทั้งเรามีการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศ
จากระบบสถิติเป็นระบบกระจายงานต่างคนต่างมีข้อมูลของตัวเอง
จะมาใช้ร่วมกันเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานเดียวกันถูกไหมคะ
ตอนนี้จะขออนุญาตอธิบายคำว่าสำรวจกับสำมะโน นะคะ ได้ ค่ะ
สัมมโนก็คือการเก็บรวบรวมทุกหน่วยของสิ่งที่เราสนใจ
ถ้าสัมมโนประชากรก็คือสอบถามประชากรทุกคนในประเทศไทย
สัมมโนธุรกิจอุตสาหกรรมก็สอบถามสถานประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมทุกแห่งทั่วประเทศ

ใช่ค่ะแต่ถ้าสำรวจคืออะไรคะสำรวจคือการเลือกหน่วยบางหน่วยมาสอบถามข้อมูลนะคะ
ไม่ได้สอบถามทุกคนทุกราย แล้วก็เรามาประมาณค่าเป็นภาพรวมของประชากร
โดยเราใช้ระเบียบวิธีทางสถิติที่ยอมรับได้เป็นสากลค่ะ
สำรวจเหมือนกับดูเฉพาะกลุ่มเป็นการสุ่มเลือกตัวอย่าง
ดูหมดเลย มีใครบ้างทำอะไรบ้างอย่างสำรวจอย่างสำมะโนประชากรได้ยินบ่อยๆ กระจายเลย
แต่สัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรม

จริงๆสัมมโนธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะเราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เก้าเราทำทุกห้าถึงสิบปีนะคะ
สมโนธุรกิจอุตสาหกรรมก็คือเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลของสถานประกอบการธุรกิจ
อุตสาหกรรม การค้าการบริการทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ
แล้วได้ข้อมูลตรงนี้มาถามจริงมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ครับ
ข้อมูลเดี๋ยวขออนุญาตสรุปข้อมูลที่ผ่านมา
ไม่ทราบว่าท่านพิธีกรทราบไหมคะว่าประเทศเรานะคะมูลค่าของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมการค้าบริการ
ก่อให้เกิดการจ้างงานกว่า สิบ ล้านรายนะคะ
แล้วภาคที่มีมากที่สุดคือภาคค้าส่งค้าปลีกมีถึงสองล้านแห่ง
ภาคการผลิตเนี่ยมีประมาณ ห้าแสน แห่ง
แล้วก็ที่ผลิตมากที่สุดก็คืออาหารและเครื่องดื่ม

แล้วอย่างนี้ค่ะปกติแล้วเนี่ยคนที่ทำธุรกิจในประเทศไทยก็ต้องมีการจดทะเบียนกับทางภาครัฐ
เพื่อที่จะให้เราสามารถตรวจสอบและรวบรวมข้อมูล

แล้วอย่างนี้คือจะเป็นผลดีในเรื่องยังไงบ้างคะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสมโนเนี่ยค่ะเราไม่ได้ไปเดินทั้งหมดอย่างเดียวนะคะ
เราใช้ทะเบียนด้วยนะคะ
จะสังเกตว่าประเทศเราที่บอกว่าเป็นระบบกระจายงานนะคะ
ทุกหน่วยก็มีทะเบียนของตัวเองนะคะที่เป็นไปลงทะเบียนไว้
เช่น กรมพัฒนาธุรกิจทางการค้าก็มีทะเบียนเกี่ยวกับนิติบุคคล
ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ บริษัทจำกัดบริษัทมหาชนจำกัดนะคะ
ในเรื่องของกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็มีข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ
วิสาหกิจชุมชนก็ไปลงทะเบียนที่กรมส่งเสริมการเกษตร
ข้อมูลเหล่านี้เราไม่ได้คำนึงถึงเราเอาข้อมูลเหล่านี้มาบูรณาการเป็นหนึ่งฐาน
แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่อยู่ในทะเบียน
แต่เวลาที่เราสำรวจเราจะสำรวจทั้งในทะเบียนและนอกทะเบียน
เพราะฉะนั้นเราได้ทะเบียนมาถือว่าเราได้ต้นทุนส่วนหนึ่ง
เราก็เอาทะเบียนเหล่านี้ไปสำรวจตรวจสอบการดำรงคงอยู่ของสถานประกอบการธุรกิจเหล่านั้น
มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินกิจการอย่างไรบ้าง
และไปเติมเต็มส่วนที่ไม่มีในทะเบียน
ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมของธุรกิจอุตสาหกรรมทั่วประเทศอย่างแท้จริง
แปลว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ในส่วนตรงนี้ช่วยเหลือผู้ประกอบการได้มากเลยไหมคะ อ่า
ข้อมูล เหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะคะกับผู้ประกอบการนะคะ
เพราะว่าในการดำเนินงานนะคะเราก็ไปสำรวจตรวจสอบทั้งหมด
และเราเพิ่มข้อถามในเรื่องของโควิดไปด้วยว่าสถานประกอบการของท่านได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างไร
มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินกิจการหรือบางสถานประกอบการอาจจะยกเลิกไปเลยก็ได้
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะนำไปสู่การกำหนดนโยบายที่ถูกทิศถูกทาง
แล้วก็ช่วยให้รัฐสามารถวางแผนในการดำเนินการออกมาตรการต่างๆได้ตรงกับสภาพที่ แท้จริง ถูกค่ะ การ เยียวยาช่วยเหลือ
ประกอบการก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือได้ตรงตามข้อมูลที่แท้จริง
อย่างประชาชนทั่วไปหรือผู้ประกอบการเขามีโอกาสไหมครับ
ที่จะได้เข้าถึงข้อมูลตรงนี้เพื่อไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงธุรกิจของเขาด้วย
ค่ะ ตามที่บอกค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติมีบทบาทที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือบริการข้อมูล
ค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้มาแล้วนะคะ เรามาประมวลผลนะคะออก
ไม่ได้ออกเป็นหลายสถานประกอบการนะท่านไม่ต้องกังวล
เราจะออกเป็นภาพรวมในระดับจังหวัดภาคและประเทศ
ทุกท่านนะคะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ในหลายช่องทาง
หรือเรามีสำนักงานสถิติจังหวัดอยู่ทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ
ถ้าเป็นไลน์อะคะท่านผอบอกไว้ เอ็น เอส โอ ไทย
มีแอดอยู่นำหน้า
จริงเป็นเรื่องที่หลายท่านได้ฟังแบบนี้ก็จะรู้สึกสบายใจขึ้น
เพราะบางทีเวลามาสำรวจมาสัมมโนอะไรเราก็จะรู้สึกอุ๊ยจะปลอดภัยไหม
จะได้ข้อมูลเอาไปทำอะไรแต่ได้ฟังท่านแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออมีประโยชน์
เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ใช่ไหมจะได้คลายข้อสงสัยไง
ทีนี้ถามถึงกระบวนการขั้นตอนหน่อยค่ะว่าทางหน่วยงานเนี่ยเริ่มดำเนินการกันมาหรือยัง
หรือว่าแผนปีนี้ปีหน้าเป็นยังไงชาวบ้านต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เรามีแผนการดำเนินงานทั้งหมด สาม ปีด้วยกัน ปีนี้เป็นปีแรกที่เราเรียกว่าการนับจด
เดี๋ยวจะสงสัยอีกว่านับจดคืออะไรนับจดก็คือการไปสอบถามข้อมูลพื้นฐาน
ว่าสถานประกอบการนั้นชื่ออะไรตั้งอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็เป็นธุรกิจประเภทใด
มีคนทำงานมีลูกจ้างเท่าไหร่นะคะแล้วเราใช้แท็บเล็ตไปสอบถามข้อมูล
เพราะฉะนั้นแทนแบบสอบถามที่เป็นกระดาษจะไม่ให้แบบประมวลผลง่ายตรวจสอบข้อมูลง่าย
สามารถตรวจสอบในพื้นที่ได้เลยนะคะ พอปีหน้าเราทำอะไรคะ
เราก็เอาชื่อที่อยู่ประเภทไปสำรวจในรายละเอียดเชิงลึกเพิ่มมากขึ้นว่า
มีผลประกอบการเป็นอย่างไรรายรับรายจ่ายเป็นอย่างไรนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่วัตถุดิบคงเหลือนะคะต้นทุนต่างๆนะคะ
แล้วพอปีหกหกเนี่ยได้มาแล้วทำอะไรคะแน่นอนก็ต้องมาประมวลผล
เอามาประมวลวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอเป็นรายงานทั้งในระดับภาค
ระดับจังหวัดและระดับประเทศค่ะ

เจ้าหน้าที่จะมาถึงบ้านเลยเหรอคะหรือจะต้องมี

ก็ฝากบอกพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
เราก็จะส่งคุณมาดีออกไปสำรวจข้อมูลที่สถานประกอบการของท่าน

คุณมาดีก็คือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาติที่ลงไปสำรวจข้อมูลนะคะ

เราจะแทนตัวบุคลากรที่ออกไปสำรวจว่าคุณมาดี

ไม่ต้องตกใจค่ะ มาดีแน่นอนค่ะ มาดีแน่นอน

แล้วเราก็จะสอบถามในพื้นที่ว่า

เช่นโทรศัพท์หรือก็ทางอีเมลบ้าง
บ้างหรือไปสนีนะคะค่ะสบายใจได้ตามที่บุคคลสะดวกเลยใช่ค่ะ
คุณมาดีจะแต่งตัวยังไงไปคะเผื่อว่าเราจะได้เตรียมพร้อมก่อนว่าเจอแบบนี้
คุณมาดีแน่ อ๋อค่ะคุณมาดีของสำนักงานศรีชาติอะค่ะ
แล้วก็โดยหลักนะคะเราแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยมีบัตรประชาชนนะคะ
บางครั้งก็มีเสื้อยืดที่มีโลโก้ของมาดีนะคะแต่บางครั้งเราก็จะแต่งชุดชุดที่เป็น ชุดสุภาพนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีพกบัตรประจำตัวนะคะ ค่ะ แสดง ตัวก่อน ค่ะ ตรวจสอบได้ใช่ ไหมคะไม่ต้อง กังวลนะคะ
เอาอย่างนี้ค่ะสุดท้ายอยากให้ท่านผอฝากทิ้งท้ายสำหรับประชาชนที่อยากจะ รวบรวมข้อมูล
อยากจะให้ข้อมูลกับทางภาครัฐเก็บไว้
ค่ะก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่กรุณาให้ความร่วมมือกับสำนักงานเสแห่งชาติด้วยดีตลอดมานะคะ
แล้วก็ครั้งนี้นับว่าเป็นการจัดทำข้อมูลที่สำคัญ และจะเป็นประโยชน์ตามที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ
รบกวนพี่น้องประชาชนกรุณาให้ข้อมูลกับคุณมาดีจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ
ข้อมูลที่ได้มาจากท่านเราจะไม่เปิดเผยเป็นรายสถานประกอบการ
เราจะประมวลเป็นภาพรวมในระดับจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศ

ใช้ประโยชน์ไม่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีใดทั้งสิ้นนะคะ

นี้นะไม่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีหลายๆคนกังวลเรื่องนี้ ใช่ค่ะไม่ต้องกังวล

ข้อมูลดีประเทศดีชีวิตดีก็ร่วมสร้างอนาคตไทย
ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ
นี่ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ร่วมด้วยช่วยกันทุกหน่วยงานช่วยกัน

วันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ
พอวันเพ็ญภูลวงเป็นอย่างสูงค่ะ